ครัวหนึ่งหน่อยนะคะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขา
เกิดขึ้นยาวนานมา ยี่สิบสอง ปี
เริ่มจากคนหนึ่งในบ้านเนี่ยป่วยมีอาการทางจิตประสาท
เหม่อลอยเกรี้ยวกราดพูดคนเดียว
สักพักนึงเหมือนมันเป็นโรคติดต่อค่ะ
เริ่มติดไปที่แม่ไปที่พ่อไปที่ลูกไปที่หลาน
ติดกันทั้งบ้านติดที่ว่านี่คือทุกคนเนี่ยมีอาการทางจิตประสาทหมดเลย
แล้วไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันมันค่อยไล่ระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
แล้วเขาบอกว่าไม่รู้จริงว่ามันเกิดจากอะไร
แต่ที่แน่มีคนเสียชีวิตจากอาการจิตประสาทนี้ด้วยในครอบครัวนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าอยากหาคำตอบให้ได้เหมือนกันมีหมอคนไหนช่วยได้บ้าง
ที่แน่หมอแรกติดต่อไปแล้วค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษี หมอปลานะ
หมอปลาค่ะเขาติดต่อหมอปลาไปเพราะเขารู้สึกว่ามันดูไม่ปกติ
มันดูไม่ใช่เรื่องทางวิทยาศาสตร์ยังไงก็ไม่รู้
เล่าที่ไปที่มาแบบนี้นะคะเรื่องราวของครอบครัวนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพัน
เริ่มจากผู้หญิงคนหนึ่งในบ้านนะคะเธอชื่อว่า นางรุ้งลาวัลค่ะ
รุ้งลาวัลเนี่ยนะคะมีหลานคือเด็กหญิงสัญญาอายุสิบสี่ปี
มีแม่คือนางทองมีอายุหกสิบหกปีและมีพ่อคือนายวิจิตรอายุหกสิบสองปี
อยู่กันสี่คนในบ้าน นางรุ้งลาวัลเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำค่ะ
ตอนนั้นนางรุ้งลาวัลอายุสิบเก้าปีนะคะอยู่เริ่มมีอาการเหม่อลอยร้องไห้
แล้วทุกวันโกนเนี่ยจะมีอาการเกรี้ยวกราด ญาติญาติพยายามพาไปรักษากับหมอธรรม
แล้วก็พาหมอธรรมมาดูที่บ้านหมอธรรมบอกเลยบอกว่าบ้านนี้เจ้าที่แรง
ต้องย้ายออกถ้าไม่ย้ายออกนะคนในบ้านเนี่ยโอ้โหจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
เพราะมันเป็นทางผีผ่านวันนั้นหมอทำขุดใต้ขุดดินใต้ใต้ถุนบ้านด้วย
หมอทำไปเจอขันสีขาวที่ใส่เส้นผมกระดูกกับเชือกสีขาว
หมอธรรมบอกเนี่ยรุ้งลาวัลเนี่ยโดนของนะอืมโดนคู่แข่งที่เป็นนางเอกหมอลำเหมือนกันอะ
ทำคุณสัยใส่ ประวัติเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยหมอธรรมยังบอกด้วยว่าเมื่อสี่สิบปีก่อนหน้าบ้านเคยมีจอมปลวกขนาดใหญ่
สูงแล้วก็มีโพรงตรงกลางตอนนั้นมีหมอตำแยชื่อยายพุทธอาศัยอยู่บ้านตรงข้ามกัน
ยายพุธเนี่ยเวลาไปทำคลอดให้ใครถ้าเกิดสมมุติว่าอ่า
เด็กตายจากการทำแท้งอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเอารกเด็กเนี่ย
ทิ้งไว้ในโพรงของจอมปลวกให้ปลวกกินโดยที่ไม่มีการทำพิธี
เห็นว่ามีศพเด็กถูกทิ้งในโพรงนั้นเนี่ยสามสิบสี่สิบกว่าศพ
ปัจจุบันค่ะโพรงตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นการถูกเทพื้นปูน
แล้วก็ตั้งโอ่งใส่น้ำ หลังจากที่นางรุ้งลาวัลป่วยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ
ถัดมาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สามปีค่ะ
เด็กหญิงสัญญาวัยสิบสี่ขวบเริ่มมีอาการเหม่อลอย
ซึมเศร้าแล้วก็ไม่ยอมกินข้าว หมอธรรมก็บอกอีกบอกว่า
เด็กหญิงสัญญาเนี่ยน่าจะไปปัสสาวะรถสารทำให้เจ้าที่เจ้าทางโกรธ
ก็เลยทำให้เสียสติสุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าน้องร่างกายสุดโทรมจากการที่ไม่ยอมทานอาหาร
ถัดมาสิบปีค่ะคุณผู้ชมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นายวิจิตร
พ่อของนางรุ้งลาวัลอยู่อยู่กลางดึกคืนนึงนะคะ
ลุ้มคลั่งขึ้นมาตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
มาช่วยหน่อยมีคนจะมาเอาชีวิตเขาบอกตะโกนดังลั่นขณะที่ชาวบ้านอะ
ตื่นกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะได้ยินกันหมดเลยแล้วก็วิ่งมาอะ
เอายังไงดีทำขันห้าขอผีบอกไว้ชีวิตหน่อยอะไรยังไง
ก็ไม่หายนะคะจนมาสงบลงเองเนี่ยตอนเช้า
แต่หลังจากนั้นนิสัยพฤติกรรมของนายวิจิตรก็เปลี่ยนไป
กลายเป็นคนพูดคนเดียวไม่ชอบที่ที่มีคนเยอะ
แล้วก็ไม่สูงสิงกับใครถ้าเดินไปเจอชาวบ้านเยอะเยอะปุ๊บเนี่ย
เดินหนีเลย ถัดมาอีกปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นางทองมีผู้เป็นแม่ของนางรุ้งลาวัลค่ะป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด
แล้วเธอก็เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีนี้
ยี่สิบหกพฤษภาคมเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ
ทีนี้กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเด็กหญิงใหม่วัยสิบสี่ปี
ลูกสาวนางรุ้งลาวัลอยู่อยู่มีอาการเนี่ยค่ะ
เหมือนแม่เลยนะคะก็คือเหมือลอยร้องไห้แล้วก็พูดคนเดียว
หมอเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าแต่หมอธรรมก็บอกว่า
สาเหตุที่น้องเป็นแบบนี้เพราะวิญญาณแม่ในอดีตชาติจะมาเอาไปอยู่ด้วย
เลยต้องมีการทำพิธีขอขมาให้น้องไม่ตาย

แต่น้องไม่หายจากอาการเหม่อลอยค่ะ

พาไปหาหมอแผนปัจจุบันที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ก็แล้ว
หมอธรรมที่เป็นทางศัยศาสตร์ก็แล้วครับ
อาการนี้มันก็ยังเหมือนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ส่งต่อไปที่ลูกที่หลานของครอบครัว

แต่แต่เก่าบ้านเราเนี่ยจะมีหมอตำแยเขาเรียกว่าฆ่าลูกฆ่าอะไรเนี่ย
ทำแท้งเนอะทำแท้งออกมาทั้งทั้งเด็กทั้งโลก
แล้วก็จะมาโยนลงจอมปลวกตรงนี้
ซึ่งจอมปลวกนี่อยู่ภายในอยู่ภายในตรงโอ่งอยู่นี่แหละภายในพื้นที่บ้าน
ครับก็มันมันหมดที่ไปแล้วคิดถึงแต่หมอปลาเนี่ยนะ
หมอปลาอยากให้หมอปลามาดูว่าจะเป็นยังไงบ้านหลังนี้มันจะเป็นยังไง
ว่าเป็นกรรมพันธุ์ครับ

แล้วอาการทุกคนก่อนก่อนที่จะเป็นทำไมอาการทุกคนของแต่ละคนถึงไม่เหมือนกันครับบอก

เพราะว่าพาไปกินยาหมดแล้ว

คนน้องใหม่ร้องไห้ก่อนเป็นนะครับ

ร้องไห้บางทีก็พูดคนเดียวนะครับ

สงสัยเป็นกรรมพันธุ์นะครับผมสงสัย

ในโชคชะตาชีวิตของเราเป็นยังไง
โหผมก็ทำไปเรื่อยครับ หมดรถครับต้องทำโซ่ไปเรื่อยครับ
นี่เป็นสามีของนางรุ้งลาวัลพ่อของน้องใหม่นะครับ

เราไปได้ข้อมูลจากเพื่อนสนิทของน้องใหม่นะคะ
ก็บอกว่าเมื่อก่อนน้องใหม่เป็นคนร่าเริงสนุกสนานมากนะ
แต่ช่วงกุมภาพันธ์อยู่เริ่มมีอาการแปลก
เรียนหนังสือเอาแต่ก้มหน้าก้มตาไม่คุยกับใครเลย

พอเพื่อนไปถามว่าเออเกิดอะไรเป็นอะไร
น้องก็ไม่ตอบเอาแต่ร้องไห้ค่ะ
แล้วก็มีการทักแชทไปขอโทษคนในโรงเรียน
บอกว่าขอโทษที่เราไม่สวยขอโทษที่ว่าคนอื่น
ขอโทษที่ทำอะไรไม่ถูกใจ
คือหลายคนก็คิดว่าน้องอาจจะเครียดหรือเปล่า
จากการที่คืออยู่บ้านเนี่ยเห็นแม่ก็ต้องกินยา
ยายก็ต้องกินยาตาก็ต้องกินยา
ทุกคนป่วยกันไปหมดเลยหรือเปล่า
ว่าทุกคนว่าใหม่ด่าทุกคนค่ะทั้งทั้งที่ใหม่ไม่ได้ด่าหรือว่าพูดอะไรเลยค่ะ ครับ แล้วก็ส่งข้อความไปขอโทษ คำพูดนั้นพอจะจำได้ไหมเขาขอโทษว่ายังไง ค่ะ เพราะว่าขอโทษที่ไม่สวยขอโทษที่ว่า

อันนี้เป็นความคิดความคิดเขาเอง ค่ะ แล้วคุณครูจะไล่เขาออก ไม่ค่ะครูก็มาเยี่ยมใหม่ตลอดซื้ออะไรมา
ให้ใหม่ตลอดค่ะ พี่ถามหนูตรงๆเลยหนูคิดว่าที่เพื่อนหนูเป็นแบบนี้เพราะอะไรครับ หนูว่าเพราะครอบครัวครับ
ว่าใหม่คิดเรื่องนี้ตลอดค่ะ
เมืองต้นได้คุยกับอาสาสมัครที่คอยดูแลครอบครัวนี้อยู่นะคะ
ก็บอกว่าก็ดูแลครอบครัวนี้เอายามาให้เป็นประจำ ครับ
วิจิตคนพ่อเนี่ยหรือว่าตาของน้องใหม่เนี่ยก็กินยาต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว
ตอนนี้อาการทรงตัวอยู่ส่วนกรณีน้องใหม่เนี่ยเพิ่งจะมาป่วยนะคะ
เธอก็ดูแลให้ด้วยเหมือนกันเบื้องต้นเธอก็คิดคิดคล้ายคล้ายกับพ่อของน้องใหม่คือ
ภาวะหรือว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยอาจจะมาจากกรรมพันธุ์ก็ได้
เอาเป็นว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวเห็นบอกว่าเก้ามิถุนายนนี้
หมอปลาจะไปหานะคะ ครับ จากที่ว่าเป็นซึมเศร้านะจ๊ะ
ทางอนามัยเพิ่นก็บอกว่าเป็นซึมเศร้าเป็นเพิ่นบอกว่าเป็นกามพันธุ์สินะ จ้ะ ทั้งสามคน ยังไงก็ต้องยึดหลักของคุณหมอทางหลักวิทยาศาสตร์ไว้ก่อนนะฮะ
เนี่ยอันนี้ก็ได้ใช่ไหม
แต่ถ้าหมอปลามาดูแล้วอ๋อไม่มีอะไรเลยนะ
ก็ต้องไปเนี่ยฮะเรื่องของรักษาอะไรพวกนี้นะครับทานยากันให้ต่อเนื่อง